คุณผู้ชมคะ มาถึงช่วงของขีดเส้นใต้เมืองไทยค่ะ ครับ
จริงอาจารย์สุภาพเนี่ยคุยประเด็นเกี่ยวกับการแก้รัฐธรรมนูญต่อเนื่องเลยนะคะ
แต่ว่าวันนี้แง่มุมที่จะหยิบมาพูดคุยเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจค่ะ
ว่าการแก้ไขรัฐมนูลจะมีผลกระทบกับเศรษฐกิจยังไงบ้าง
อุปสรรคใหม่ที่มันจะเกิดขึ้นจากการเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วย
ดังนั้นฟังอาจารย์สุภาพวิเคราะห์กันในช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทย
อาจารย์อยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพ
สวัสดีฮะคุณน้ำแข็งครับสวัสดีครับคุณบุ๊คครับ

เราต้องให้ความสำคัญกับประเด็นการแก้รัฐมนูล
อย่าไปคิดว่าเรื่องการเมืองเรื่องน่าเบื่อ
ฉะนั้นไม่สนใจที่จะฟังเรื่องการเมือง
เมื่อวานผมพยายามโยงให้เห็นว่า
การเมืองกับการแก้ปัญหาเศรษฐกิจมันยึดโยงกันยังไง
การแก้ปัญหาการเมืองการแก้รัฐมนูล
มันยึดโยงกับการแก้ปัญหาเศรษฐกิจยังไง
แล้วถ้าการแก้ปัญหาเศรษฐกิจมันติดติดขัดขัด
มันไม่ราบรื่น มันเป็นเหมือนเครื่องยนต์เดินไม่เต็มสูบ
มันจะกระทบต่อประชาชนทั้งประเทศยังไง
ฉะนั้นเรื่องของการเมืองเรื่องของการแก้รัฐมนูล
เป็นเรื่องที่การเมืองภาคประชาชนจะต้องให้ความสำคัญ
วันนี้รองนายกจุลินลักษณะวิสิทธิ์ พูดเรื่องนี้ตรงกันกับสิ่งที่ผม
ขีดเส้นใต้ไปเมื่อวาน
คือท่านรองนายกจุลินท่านท่านพูดว่า
การแก้รัฐมนูลจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศ
ในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ
แล้วท่านอธิบายให้ฟังว่า

การเมืองสงบการเมืองไม่สงบ
การแก้ไขปัญหาการเมืองก็จะมีปัญหา
แต่ถ้าการเมืองนิ่งการเมืองสงบ
การแก้ปัญหาเศรษฐกิจก็จะราบรื่น

เพราะฉะนั้นถือว่าการแก้ไขรัฐมนูล
คือการเสริมการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ
เป็นการหาทางออกให้ประเทศ

การเมืองกับเศรษฐกิจมันยึดโยงกันอยู่อย่างนี้
การเมืองเป็นปัจจัยสำคัญของประเทศอย่างนี้
ฉะนั้นเพราะอย่างนี้ครับเราจึงได้เห็นภาพ
เห็นบรรยากาศที่ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง
ตอนนี้เขาเริ่มออกโรงมาร่วมมือกันผลักดัน
ให้เริ่มแก้รัฐมนูลกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง
หลังจากร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมรัฐมนูล
ติดด่านไม่ผ่านวาระสาม
เมื่อวันที่สิบเจ็ดมีนาคมที่ผ่านมา
แต่ว่าวันนี้อยากจะชี้ชวนให้เห็นว่า
มันมีประเด็นใหม่สอดแทรกเข้ามาที่จะทำให้
การเดินหน้าแก้รัฐมนูลมีปัญหาหรือไม่
ท่านลองฟังดูนะครับ
คืออภิปรายอธิบายให้เข้าใจได้ง่ายว่า

สารรัฐมนูลวินิจฉัยไว้ว่า
การแก้รัฐมนูลจะทำได้
ต้องทำประชามติเสียก่อน
แล้วการที่เราจะทำประชามติได้
ไม่ใช่อยู่อยู่ไปทำได้นะครับ
ต้องออกกฎหมายประชามติออกมาเสียก่อน
กฎหมายประชามติที่อยู่ในสภาผ่านวาระหนึ่งไปตอนนี้
ถ้ากฎหมายประชามติถูกคว่ำออกมาไม่ได้
ก็จะแก้รัฐมนูลไม่ได้
เพราะว่าไม่มีกฎหมายประชามติก็ทำประชามติไม่ได้
วันนี้เรื่องนี้มันมีข้าวลางขึ้นมา จะเป็นจริงแล้วครับ
เมื่อวานนี้เขาตั้งวงอภิปรายกัน
คนที่ลุกขึ้นมาอภิปรายเรื่องนี้คนหนึ่งคืออาจารย์สมชัย
ศรีสุธิยากรอดีตกรกต.
อาจารย์สมชัยบอกว่าตอนนี้คนกลุ่มหนึ่ง
พยายามทำให้กฎหมายประชามติที่ค้างอยู่ในสภาตกไป
วิธีการทำให้ตกไปก็คือว่าจะหยิบยกประเด็นดังกล่าว
ไปร้องต่อสารรัฐมนูล ว่าประชามติขัดรัฐมนูล
ด้วยเหตุผลต่างนานาที่เขายกขึ้นมาอ้าง
คนกลุ่มหนึ่งที่ ดรที่อาจารย์สมชัยพูดเนี่ย
พอไปดูในข่าวอ้อก็มีสว บางคนที่ตีความว่า
พรบประชามติมาตราเก้าเนี่ยมันขัดรัฐธรรมนูญ ฉะนั้นก็ต้อง
ควรจะส่งให้สารรัฐมนูลตีความ
สวที่ว่านั้นก็มีสวสมชายแสวงการ
สววัญชัยสอนสิริสรคำนูนสิทธิสมานคนดังทั้งนั้นนะครับ
ฉะนั้นเขาก็จะยื่นให้รัฐมนูลตีความ
แล้วเราไม่รู้ว่ารัฐมนุนจะตีความมายังไง
แต่ว่าสอสอทั่วไปเขากลับเห็นว่า
มันไม่เห็นตรงไหนจะขัดรัฐมนูล
อย่างที่สวบางส่วนสงสัย
กระทั่งอาจารย์ชูศักดิ์สิรินิน
หัวหน้าทีมกฎหมายของภักดิ์เพื่อไทย
ก็มองเห็นว่ามันไม่ควรจะขัดรัฐมนูล
แต่ที่ผมหยิบขึ้นมาวันนี้เพื่อ

นี่เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ทำให้เรา
ใจหายใจคว่ำกันต่อไปอีก
ว่าสุดท้ายขึ้นมา

ถูกวินิจฉัยว่าขัดรัฐมนูล

เราจะต้องตั้งคำถามยังไง
เราคงได้แต่บ่นว่ามันอะไรกันนักหนา

มันจึงเจอกับดักกับระเบิดขวางกั้น

ตามข้อมูลของดรเจตโธนวนิกอีกทีนึงว่า
ไอ้เคลื่อนการเคลื่อนขบวนของการเรียกร้องให้แก้รัฐมนูลเนี่ย

แล้วจะต้องตระหนักในข้อมูล
ที่ดรเจตเคยบอกว่า
การยื่นแก้ไขรัฐมนูล
มันยุ่งยากทั้งนั้นในทุกประเทศ

แล้วท่านก็ยกสถิติมาให้ดูซ้ำว่า
สมมุติว่ายื่นแก้ไขหนึ่งร้อยครั้ง

นอกนั้นเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ไม่สำเร็จ

ประเทศอเมริกาที่ยื่นแก้รัฐมนูล
ในรอบสองร้อยกว่าปีเนี่ย
ยื่นแก้ไป หนึ่งหมื่นสองพัน ครั้ง

มีในอินเดียแก้ง่ายหน่อย
อินเดียเนี่ยเขามีรัฐมนูลมาแล้ว
เขายื่นแก้รัฐมนูลได้ถึงหนึ่งร้อยครั้งแล้ว
อันนี้แก้ง่ายหน่อยฉะนั้น
ถ้าฟังข้อมูลสถิติแบบนี้
ว่าทุกประเทศในการยื่นแก้รัฐมนูลยากทั้งนั้น
เราก็ต้องมีความหวังกันต่อ เพราะว่าเราเนี่ยก็ไม่ได้ยื่นแก้มากมาย
ซึ่งท่านผู้ฟังและประชาชนก็ต้องเข้าใจว่า
การเดินหน้าการผลักดันให้แก้รัฐมนูล
ไม่ใช่เรื่องการเมืองของนักการเมืองอย่างเดียว
แต่มันเป็นการเมืองของภาคประชาชนด้วย
การเมืองภาคประชาชนก็คือว่า
เป็นการเมืองที่ส่งผลต่อการพัฒนาประเทศ
เป็นการเมืองที่ส่งผลต่อการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ
ถ้ารัฐมนูลแก้ไม่ได้
มันจะเป็นปัจจัยให้การเมืองนอกสภาไม่นิ่ง
การเมืองในสภาก็สั่นคลอน
เสถียรรัฐบาลเสถียรภาพรัฐบาลก็มีปัญหา
เพราะสองสามพักที่เป็นพักร่วมรัฐบาล
เขาจะเดินหน้าให้แก้รัฐมนูลกันทั้งนั้น

มันก็เป็นปัญหาเป็นอุปสรรคต่อการแก้ปัญหาให้ประชาชน
ผลลัพธ์ผลพวงมันก็ตกถึงประชาชน
ฉะนั้นวันนี้ก็ขีดเส้นใต้เรื่องนี้อีกทีหนึ่ง
เพื่อให้ท่านได้มองเห็นว่าอ้อ
เรื่องของการเมืองมันเกี่ยวข้องกับเรื่องเราเรายังไง

เกี่ยวเรื่องกับการแก้ปัญหาเศรษฐกิจยังไง
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ

ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะครับ
เราเกาะติดประเด็นนี้กับอาจารย์ในขีดเส้นใต้เมืองไทยได้ทุกวัน